คุณผู้ชมวันนี้วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะเรามาดูกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปขอโชคลาภกันเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครับ วันนี้มีคุณน้ำแข็งช่วยเล่าด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปก่อนที่แรกเลยคุณผู้ชม
เขาว่าที่นี่นะแหม่ศักดิ์สิทธิ์นักแหล่เห็นไหมฮะ
สารตั้งตรงานอยู่แบบนี้นี่อยู่ที่ราชบุรีนะฮะ
ก็คือสารประหลัดอิตนะฮะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเมื่อวาน
ชาวบ้านก็บอกว่าสารเหล่านี้นะที่นี่นะเป็นที่ประทับของหลวงปู่พรมอินนะฮะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมีการตั้งศาลเนี่ยมีการไปขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ
พร้อมของมีค่าต่างอายุราวสองพันปีได้นะฮะ
ต่อมายังขุดพบซากกำแพงโบราณอีกอายุก็พันสองร้อยปีเท่ากันเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะนะฮะคือพอชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันไปสิฮะ
ไปแห่ขอโชคลาภข้างหลังเป็นแนวกำแพงเก่านะครับนะฮะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านก็ไปขอจากการเสี่ยงเซียมซีบ้างอะไรบ้างก็ได้กันไปเกือบทุกงวดแล้วครับ
ส่วนงวดนี้เขาก็เขย่ากันดูซิให้พี่เขาเขย่าให้ดูซิ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันไปนะตัวเลขมันก็ปรากฏกันมากมายทีเดียว
นี่โอ้ยหลายอันทีเดียวอ่าเดี๋ยวดูซิเขาโชว์เลขอะไรนะฮะนี่นี่
นอกจากเสี่ยงเซียมซีอย่างที่เห็นในภาพแล้วนะนะ บนศาลน่ะ อุ้ยกล้อง ค่ะ
ก็มีตัวเลขเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขามองเห็นเป็นเลขอะไร
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองจะใช้วิจารณญาณเอาละกัน
เมื่อกี้กล้องมีเอาท์โฟกัสหน่อยคุณผู้ชมพยายามเพ่งนิดนึงค่ะ
เอามองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไปเลย ไปต่อได้ยัง อ่าไปเลยค่ะ
พาไปที่พยาวกันบ้างชุมชนบ้านแม่ตามเมืองชุมค่ะ
ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองนี้นะคะเขาจัดพิธีเลี้ยงเจ้าพ่อพญาใจ
เจ้าพ่อพญาใจเนี่ยเป็นผีบรรพบุรุษค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาจะให้ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคนในครอบครัว
รวมถึงความเป็นสิริมงคลด้วยทีนี้คุณผู้ชมพอทำพิธีก็ทำไป
เสร็จพิธีเสร็จแล้วเนี่ยลูกหลานจุดทูปแบบนี้ค่ะ
ขอโชคขอลาบในบริเวณหอผีถามว่าเอามันมีอะไรไหมมีค่ะคุณผู้ชม
พอหลังจากเขาได้เลขมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเลือกซื้ออะ
รอละกันอีกสักประมาณกี่วันนะห้าวันใช่ไหม
รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนี่เขาก็อวดลอตเตอรี่ใบที่ซื้อมานะคะ
ส่วนที่วัดใหม่โคกบรุมนะครับอำเภอวิเศษชายชาญอ่างทอง
จะไปหาใครไม่ได้ต้องไปหาตัวนี้เขาเป็นเซเลปที่นั่น
เหรอ เจ้าโทนฮะเจ้าโทนหรือว่าแมวแต่แม่ตะเคียนเนี่ย
เขาไปขอเลขกันอย่างคึกคักทีเดียวบางคนเขาเอาอาหารแมวไป
สำหรับงวดนี้นะครับมาคล้ายบึ้งเลย

แล้วให้เจ้าโทนเสี่ยงทายด้วยวิธีไหนรู้ไหม

เอาหางเคลียร์หน่อยลูกคนเอ้ย
คือถ้าเกิดว่าเป็นพญาบึ้งเนี่ยจะหย่อนไปในรู

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าโทนนี่เขียมาแล้ว

นี่แหละครับ เขาบอกว่าเขาก็ได้เลขกันไป เปิดดู
ค่อยดูไปนะครับ

คือที่ผ่านมาชาวบ้านเขาจะมีใช้วิธีอื่น
อันนี้เพิ่งเป็นวิธีนี้น่าจะครั้งแรกหรือเปล่า

ไปดูว่าไอ้โทนมันขึ้นรถไปนอนบนรถคันไหน

เกาก้นโทนนิดนึง
มันไม่รู้มันจักกระเดียมจักรจีหรืออะไรก็แล้วแต่

นี่ ดิฉันว่าจริงมันมากกว่าสามตัวเห็นไหมมันมีนะ

เราก็ขำไปด้วยเออเอาแล้วแต่ละกันครับ

เอาไปต่ออีกที่หนึ่งแล้วกันที่ชายนาฏครับ
ที่วัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อผอมนะฮะ

ชาวบ้านก็ทั้งไปไหว้ขอพรทั้งไปแก้บนด้วยนะ

คือคนไปถึงเขาก็จะไปจ้างเนอะ

โอ้กองยาวงานแน่นมากเมื่อวานนี้นะฮะ

เขาพาคุณพ่อชื่อว่าประเสริฐทองดี

ไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟองข้าวต้มมัด

กรองยาวด้วยนางรำด้วยนะเก้ารอบเดินกันไปอะคุณพ่อคุณพ่อประเสริฐอายุแปดสิบหกต้องเดินเก้ารอบนะคุณนะฮะถามว่าทำไมต้องมาแก้บนด้วย คือพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคค่ะ

ก่อนหน้านี้คือคุณพ่อประเสริฐเดินไม่ได้
นะฮะก็เลยอะมาเรียกญาติญาติมารวมกันแล้ว

ใช่แล้วก็มาบนบาน
เจ้าพ่อเอ้ยขอให้ พ่อหายป่วย

ถ้าได้ก็จะมาแก้บงแก้บนกันไป
นะฮะสามวัน

กลับมาเดินได้สุดท้ายเอาพ่อมาแก้บน
แล้วพ่อต้องเดินเห็นไหมว่าเดินได้เลย
รอบเนี่ยเก้ารอบเนี่ยเดินได้เลยครับ

มีคนบนแบบนี้ได้ก็ต้องมาซื้อ

เท่าไหร่นะคะ แปดสิบหกปีนะฮะก็หวังว่าคุณพ่อประเสริฐ
น่าจะให้โชคงวดนี้ ชอบจังเลย อืม ฮะ ชอบข่าวนี้จังเลย อายุคุณพ่อเขาก็ ชอบจังเลย ครับ ค่ะ เออ ชอบอะไรคะ ชอบอะไรคะอ๋อ ก็ชอบจังเลย เออ